ฟังเคล็ดลับดีนะคะจากดาราสาวแสนสวยน้องพัดพัดรัดฟ้าค่ะ
ทั้งรวยทั้งสวยแต่ตอนนี้โสดนะ
แต่ว่าเรื่องราวของเธอนะคะเธอเกิดปฏิหารเกิดขึ้น
ไปไหว้พระแม่รัศมีนะคะจนได้คู่สมหวังดังปรารถนาค่ะ
พัดเปิดใจกับพี่แจ๊กรีนนะคะว่าเธอเนี่ยคือสายมูตัวจริงเลย
ดูลูกคุณหนูไหมคะ ดาวจุลามาก่อนนะคะ
เธอเนี่ยนับถือพระแม่รัศมีมานานหลายปีนะคะก่อนการที่เขาจะโด่งดังซะอีกค่ะ
โดยพระแม่รัศมีนะคะบนห้างเกษรพาซ่าคือสารที่น้องพัดเนี่ยไปขอแล้วได้แฟน
คือพัดบอกว่าทุกคนที่เป็นแฟนหนูขอผ่านพระแม่รัศมีหมดเลย
พัดบอกด้วยนะคะว่าคนล่าสุดเลยที่เพิ่งเลิกไปเนี่ยค่ะ
จดรูปภัณฑ์สันธารคุณสมบัติของชายหนุ่มที่ต้องการเนี่ย
บอกพระแม่รัศมีโดยตรงเลยค่ะจดใส่มือถือแล้วก็บอกท่าน
แล้วปรากฏว่าก็ได้จริงค่ะอย่างไรก็ตามแต่นะคะ
คบกันไปไม่นานจู่ก็มีเหตุต้องเลิกกันไป
พัดก็ไปสอบถามหมอดูนะคะจนได้ข้อมูลมาเป็นข้อมูลชุดหนึ่ง
แล้วแต่ความเชื่อนะคะบอกว่าการขอคู่จากพระราชมี
ท่านก็จะประทานให้จริงแต่อาจจะไม่ใช่หน่วยคู่ของเราค่ะ
ดังนั้นพัดเลยเปลี่ยนใจแล้วจ้ะตอนนี้ไม่ขอเรื่องแฟนแล้วนะคะ
ณปัจจุบันก็ไปไหว้เหมือนเดิมค่ะแต่ขอเรื่องธุรกิจค่ะ
จนตอนนี้นะคะแบรนด์เสื้อผ้าแล้วก็ร้านขายลูกโป่ง เป็นไง
ตอนนี้ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าไปเลยค่ะ
เป็นคนมูมากนะแต่จะพยายามอยู่บนความเป็นจริง
เคยขอแล้วได้แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าอันนี้ขอแชร์ประสบการณ์
สักพักนึงแล้วก็โอเคพอมานิล่าเลยเลิกกัน

ให้อย่าขอเพราะว่าถ้าขอบางทีอะ
จริงค่ะ เพราะว่าล่าสุดร้านลูกโป่งน่ะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ถ้าจำได้วันเกิดของน้องใบเฟิร์นนายณ ภัทรเป็นคนเหมาจากร้านพัดพัดเนี่ยไปให้เลยนะ อืม มันน่ารัก ค่ะ โอ้โหดีจังเลยนะคุณผู้ชมค่ะ